หลวงพ่อที่อ่างทองต้องตะลึงครับเพราะว่างูเหลือมบุกมาถึงศาลาวัดครับ
เจ้างูเหลือมบุกสาราอาตมายังคาใจ
เอ้ยรัฐาใช่ไหม ใช่

หลวงพ่อท่านเป็นพระลูกวัดในพื้นที่นะฮะ
เจอเอ้านี่เสล็บจับงูนี่สุประโชคเล่าบ่อย

เจอเจ้างูตัวนี้แล้วหลวงพ่อทำยังไงรู้ไหม
นี่คือวัดศรีละขันธารามอยู่เลขที่หนึ่งร้อยสิบสี่หมู่หก
ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
มีภาพหลวงพ่อไหมหลวงพ่อบอกได้ยินเสียงตะกุกตะกักตะกุกตะกัก
เมื่อไหร่ครับ หลวงพ่อท่านถึงขั้นลงทุน
ไม่จำวัดนั่งเฝ้างูตีสองตีสามอะ
คือได้ยินเสียงตะกูตะกักประมาณตีสองตีสามนั่งเฝ้ายันเช้า
มันอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว เลยโทรแจ้ง แน่ล่ะ
ถ้าหลับไปอะหลับไปแล้วตื่นมาไม่เจอนี่จะไม่ได้หลับอีกเลยนะ
เพราะไม่รู้มันอยู่ไหน ไม่อ๋อมันงับขาอาตมาเอง
ถ้าเป็นอย่างนั้นถึงไม่ได้หลับไงพอไม่หลับตื่นเช้ามา
ทำไมไม่แจ้งตั้งแต่กลางคืนเกรงใจ อาต้ มาเกรงใจ โอ
แต่พอเช้ามาแจ้งไปรัฐามาเองพอพี่รัฐามาเองไม่มีปัญหาเลยครับ
รัฐางูเล็กงูใหญ่สบายใจอย่าเป็นไส้เดือนอย่าเป็นกิ้งกือก็แล้วกัน
รอบนี้พี่รัฐาจับไอ้เจ้างูเหลือมงูเหลือมตัวนี้ได้นะครับ
แล้วงูเหลือมมันแสบซ่าขนาดไหนมันเอาหางเนี่ยไปรัดพี่รัฐา
จนพี่รัฐาเนี่ยเฮ้ยมือไม่พอเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ต้องให้ผู้ช่วยมาช่วยคลายล็อกหน่อย
คลายล็อกอย่างที่ลุงตู่ก็ช่วยคลายล็อกช่วยคลายล็อกกับแขนของพี่รัฐา
สุดท้ายแล้วสามารถจับเจ้างูตัวนี้ไปปล่อยในพื้นที่ห่างไกลโพ้นออกไปได้
ยาวประมาณสักสามเมตรเห็นจะได้ฮะ ไม่รู้มาจากไหน
แต่เคราะห์ดีแล้วที่พี่รัฐาสามารถมาจับไอ้เจ้างูหลามตัวนี้ออกไปได้
ถามอีกทีเพื่อเป็นเป็นช่วงส่งท้ายปลายนวม
วัดนี้คือวัดศรีละขันธารามตามเน้นสักที
เลขที่หนึ่งร้อยสิบสี่อยู่หมู่หก
อืม ใส่กระสอบ อะ เลขกระสอบได้บอกหรือยัง ที่จังหวัด อืม